พยาบ้าจนหลอนค่ะสำหรับข่าวนี้
ลูกชายอายุสิบเจ็ดปีเนี่ยมีอาการแบบนี้ค่ะ

ก่อนจะไปคว้ากันไก่จะมาแทงแม่อีกต่างหากนะคะ
กลัวเรื่องความไม่ปลอดภัยแม่ก็เลยหลบหนีไปอยู่บ้านญาติ
ส่วนผู้เป็นพ่อเนี่ยก็เลยแจ้งตำรวจให้เข้าไปคุมตัว
นำตัวไปบำบัดรักษานะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอเมือง
จังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อช่วงเที่ยงวานนี้
ตำรวจไปตรวจสอบบ้านพักซอยหัวหลางตะบนในเมือง
พบพ่อแล้วก็แม่ของเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปี
รวมทั้งญาติญาติยืนรอตำรวจอยู่
โดยผู้เป็นพ่อเล่าว่าเมื่อช่วงกลางดึกวันศุกร์ที่ผ่านมา
ขณะกำลังทำงานเข้ากะตอนกลางคืน
ภรรยาโทรมาบอกว่าลูกชายมีอาการผิดปกติดูเหม่อลอย
บางครั้งก็เอะอะโวยวายแถมยังด่าทอผู้เป็นแม่อีกต่างหาก
ราวกับว่าจำแม่ตัวเองไม่ได้
สุดท้ายเนี่ยนะคะหนักเลยใช้กันไกลเหล็กที่ดัดแปลงเป็นมีด
จะทำร้ายแม่จนแม่ต้องหนีออกจากบ้านไปอาศัยอยู่ที่บ้านญาตินะคะ
กระทั่งเช้าวานนี้เลิกงานกลับมาไม่พบลูกชายอยู่ที่บ้าน
สอบถามญาติก็เลยทราบว่าหนีออกจากบ้านไปตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว
ไปตรวจดูที่นอนไปพบซองบุหรี่พร้อมอุปกรณ์เสพยาบ้า
กระทั่งช่วงเที่ยงลูกชายกลับบ้าน
ยังมีอาการเหม่อลอยอยู่จำใครก็ไม่ได้
เกรงว่าลูกเนี่ยอาจจะทำร้ายใครอีกก็เลยแจ้งตำรวจ

หวังให้ตำรวจเนี่ยนำตัวไปบำบัดรักษา
ด้านตำรวจสอบถามเยาวชนชายรายนี้ที่อยู่ในสภาพไม่สวมเสื้อ
นุ่งเพียงกางเกงขาสั้นไม่สวมรองเท้า
พบว่าปูจาวกวนสายตาเนี่ยแข็งกระด้าง
และก็ไม่ยอมบอกถึงสาเหตุที่ต้องการทำร้ายแม่
แต่กลับพูดว่าตอนเขาเกิดแม่ไม่อยู่
แล้วก็ยังพูดอีกว่าเขาพ้นจากความตายแล้ว
ตำรวจน่ะเห็นแบบนี้คุมตัวไปโรงพักเลยค่ะ
เพื่อจะตรวจหาสารเสพติดในร่างกายแล้วก็ส่งตัวบำบัดต่อไปนะคะ